ส่วนในช่วงนี้นะครับมาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นที่น่าสนใจกันครับ
บริษัทสปอร์ตไทยบาเวเรียจำกัดร่วมกับกลุ่มวังขนายนำสิบเยาวชนไทยนะครับ
เดินทางมาเยี่ยมและขอบคุณสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ผู้จัดการทีมที่มาบอกเล่าประสบการณ์นะครับ
การไปแข่งขันที่เยอรมนีได้ประสบการณ์ที่ล้ำค่า
ก็ได้ประสบการณ์ล้ำค่าได้ศึกษาว่าต่างประเทศเขาเล่นฟุตบอลเป็นไง
มีความเป็นมืออาชีพยังไงการอยู่นอกสนามใช้ชีวิตนอกสนามเป็นยังไงครับ
ขอให้น้องตั้งใจเข้ามาคัดโครงการนี้เยอะนะครับ
โครงการนี้มอบโอกาสดีให้น้องทุกคน
เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ดีมากครับโครงการครับ